คุณเต้ยพงศกรค่ะพูดถึงคอนเทนต์ของตัวเองในยูทูปกันบ้าง
แล้วก็ในติ๊กต๊อกนะแฟนบอกเลยว่าชื่นชอบกันมาก
เพราะอะไรรู้ไหมได้เห็นแบบลุคสบายของหนุ่มเต้ยกันคุณผู้ชมค่ะ
ไปดูกันนิดนึงก็แล้วกันให้เขาอัปเดตให้ฟัง
เต้ยเนี่ยเล่าจุดเริ่มต้นนะของการทำคอนเทนต์
ว่าเป็นเพราะสถานการณ์ช่วงโควิดไงทำให้ไม่ได้เจอแฟนคลับค่ะ
ก็เลยอยากหาช่องทางที่จะทำให้แฟนคลับหายคิดถึง
เป็นช่องทางยูทูปขึ้นมาชื่อว่าเต้ยเว้ยเฮ้ย

มีคอนเทนต์หลายแบบให้ติดตามกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังการทำงานการออกกำลังกายกามลำ
ที่เห็นเป็นคนแบบง่ายคุณผู้ชมค่ะ
มีการจำข้าวเหนียวโจ๊กส้มตำ
เป็นผู้บ่าวแบบคือผู้บ่าวไทยบ้านอะนะ

เต้ยค่ะจะว่ายังไงกับกระแสดังกล่าว

ก็จะพาไปไม่ตรงไม่แต่งหน้าอะไรใดเลย
ก็ไปเลยก็แบบหลังมาก็ไม่ต้องพิธีเยอะแล้ว
เป็นแบบตัวเองนี่แหละก็ไปอยากถ่ายตอนไหนก็ถ่าย
คือจริงๆแล้วมันเป็นสไตล์ไงก็คืออยากถ่ายก็ถ่าย

คุณผู้ชมติดตามกันได้เต้ยเว้ยเฮ้ย

ได้นะคะ สำหรับ วิถีชีวิตแบบไทยบ้าน กลัวไม่ คูล
ใครที่ชื่นชอบไลฟ์สไตล์แบบนี้เข้าไปดูกันได้เลยเต้ยอะไรเว้ยเฮ้ย